วันนี้มาดูสวนการเรียนรู้นะคะเป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ไร่นาสวนผสมทั้งเลี้ยงสัตว์ทั้งปลูกผัก
เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรามีกินมีใช้กันแบบนี้แหละค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้ว
ลินฟ้าผ่านไปนังกากำลังจะมาหลายคนอุ้ยพายุนังกาจะเข้าจะทำให้ฝนตกหนักอีกหรือไม่
เป็นเรื่องปกติที่เราสามารถคาดการณ์เอาไว้ได้แต่ต้องบอกว่านางกาที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ
จะเข้ามาในพื้นที่เวียดนามอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อไทยมากนัก
เนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศอยู่
เลยทำให้พายุลูกนี้ไม่ได้ตกหนักในประเทศไทยนะคะดูข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะ
ขณะนี้นังกาตอนนี้นะคะกำลังจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามนะคะ
และวันที่สิบสี่สิบห้าก็จะเคลื่อนขึ้นไปที่เวียดนามนะคะ
ขณะเดียวกันประเทศไทยของเราเองนะคะยังคงมีร่องฝนคือร่องมรสุมคือเส้นนี้พาดผ่านอยู่
นี่เป็นปัจจัยอีกต่างหากนะคะไม่ได้เกี่ยวกับพายุ
ยังคงเกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออก
ยังคงทำให้บริเวณภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนไล่ลงไปจนถึงภาคใต้ตอนล่าง
ยังคงมีฝนตกชุ่มฉ่ำแล้วก็ทำให้คลื่นในทะเลสูงขึ้นด้วยนะคะ
แล้วถ้าเรามาดูเรื่องของทิศทางลมรวมถึงมวลอากาศเย็น
ภาพนี้จะเห็นชัดเลยนะคะว่าลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
พัดไปนะคะไปไหลไปหานางกาซึ่งนางกาก็กำลังก่อตัวอยู่ณขณะนี้นะคะ
คุณผู้ชมก็จะทำให้มันเนี่ยสามารถเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามได้
ในระยะถัดไปก็จะมีผลในช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ
เพราะฉะนั้นดูภาพให้ชัดเจนขึ้นจากกราฟิกนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยา
เราจะเห็นลักษณะทิศทางของพายุระดับสามพายุโซนร้อนนังกาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะ
ที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งเข้าสู่ประเทศเวียดนามในช่วงเที่ยงวันนี้
ส่งผลทำให้พื้นที่บริเวณเวียดนามมีฝนตกหนักแต่ขณะเดียวกันประเทศไทยเองได้รับอิทธิพล
จากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมากดอากาศอยู่ทำให้ไม่เกิดปัจจัยในการก่อฝนหนักค่ะ
เพราะฉะนั้นเบาใจได้ว่าเหนือกับอีสานตอนบนไม่ได้ตกหนักมากนะคะ
อาจจะมีฝนโปรยปลายทำให้รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำมีฝนมาระคายระคาย
ทำให้ตากผ้าไม่แห้งอยู่บ้างในช่วงระยะนี้แต่ขณะเดียวกันต้องเฝ้าระวังโซเดลนะคะ
ที่ตอนนี้ก็กำลังเกาะตัวอยู่เช่นเดียวกันก็อาจจะเคลื่อนขึ้นฝั่งในแถบแถบประเทศกัมพูชาได้ในระยะนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนมากหน่อยแถวภาคใต้
มีฝนตกมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่และคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ห่างฝั่งออกไปบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงสามเมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ใกล้อิทธิพลของร่องฝนนะคะ
ก็เลยทำให้มีฝนตกพร่ำฟ้าไม่เปิดแบบนี้ในระยะนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เรื่องของฝนฟ้าอากาศในระยะนี้ต้องเตรียมตั้งรับให้ดีค่ะเพราะว่ายังคงมีพายุโซนร้อน
ยังคงเข้ามาใกล้เคียงกับประเทศไทยอย่างต่อเนื่องก็อาจจะส่งผลทำให้เรื่องของการเดินทางหรือสุขภาพนั้นเปลี่ยนไปได้นะคะ
แล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่ดิฉันไปดูสวนต่อก่อนนะคะ
รู้สึกว่าน้องหมูนี่เยอะมากเหลือเกินสวัสดีค่ะ